คุณผู้ชมคะรถกระบะรถบรรทุกมาเจอกันที่สะพานภูมิพล
คือต่างฝ่ายต่างคิดว่าก็เองปาดหน้าข้าก่อน
คิดกันแบบนี้แล้วเป็นยังไงก็ไล่กันมา
สุดท้ายเหตุการณ์นี้โชคเลือดนะคะ ฮะ
ดูกันหน่อยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
กล้องหน้ารถเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้
นี่คู่กรณี เกิดเหตุการณ์กระบะกับรถบรรทุกนะ
คือกล้องหน้ารถกระบะเขาขับขึ้นสะพานภูมิพลตรงนี้ใช่ไหม
จะไปลงสุขสวัสดิ์นะคะก็ขับตามหลังเป็นรถบรรทุกพ่วงอะ
แล้วหลังจากนั้นกระบะแซงฉีกออกขวานะ
ตัดเข้าเลนซ้ายอุ้ยเอาทำไมอะนี่กลางสะพานรถบรรทุก
มันก็ต้องฝั่งคุณก็ต้องสี่เลน
แล้วทำไมมันจะต้องไปเบียดไปปากกันทำไมอะ
นี่ไงมันกลายเป็นปาดหน้าไปมา

เดี๋ยวดูตรงทางลงลงไปสุขสวัสดิ์พระประแดง
อันนี้ลงแล้ว นี่กระบะแซงซ้ายกระบะแซงซ้าย
แล้วพอแซงซ้ายปั๊บลงจากสะพาน
หลังจากนั้นเดี๋ยวดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
รถบรรทุกเนี่ยตอนนี้คือตามมาติดอยู่
ปีนอ้าว จะมาเคลียร์แล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
คือโชเฟอร์รถบรรทุกเนี่ยมาปาดข้างหน้าและจอด
เห็นประตูที่มันเปิดไหม โชเฟอร์ เดินลงมาเลย ครับ ลงมาก่อน โอ้โหดูท่าเดินซะก่อน
ใจแล้วไม่พอใจแล้วจะล้วงกระเป๋าจะเท้าเอว

ใช่ก็ถึงบอกไงว่าเรื่องนี้จบด้วยโชคเลือด
กล้องหน้ารถมันจับอยู่แค่นั้นแล้วดูพี่เขาจับอะไรอยู่

ตำรวจสพพระประแดงได้รับแจ้งเหตุการณ์นี้ค่ะ
คนขับกระบะโดนทำร้ายอยู่ริมถนนตรงทางลงสะพานภูมิพล
ไปดูคนขับกระบะหน่อยโอ้โห
เลือดเลยเห็นเห็นเลือดที่เสื้อป่ะไม่ใช่ลายเสื้อนะนั่นน่ะ
ผู้ก่อเหตุก็คือฝั่งคนขับรถบรรทุก
นายธวัฒน์อายุสามสิบสามปีก็รอเจ้าหน้าที่ที่เบาะนี่ก็เปื้อนเลือดเลยอะ

คือฝั่งคนขับรถกระบะบอกว่าอุ้ยฝั่งรถบรรทุกอะ
เขาหาว่าผมขับรถปาดเขาบนสะพานภูมิพล
ลงสะพานมาปั๊บปีนเรียกให้จอดแล้วก็มาดักข้างหน้า
ลองฟังหน่อยค่ะคนเจ็บค่ะ
ขับมาแล้วผมก็แซงเขาชิดซ้ายขึ้นขึ้นสะพาน
แต่ว่ามันห่างเยอะไม่ได้ชิดดูกล้องได้มีหลักฐาน

ขอโทษจะให้กลับก็ได้แล้วก็ให้ผมพันหนึ่ง
โอ้โหอันนี้ฝั่งคนเจ็บไปแล้วนะมีการบอกขอโทษใช่ไหม
แล้วก็ให้พันหนึ่งจะรีบไปแต่แหมฝั่งผู้ก่อเหตุฝั่งรถบรรทุกน่ะ
บอกว่าไม่จริงฝั่งกระบะเขามาปาดผมก่อนเห็นไหมล่ะ
ว่าแต่ละฝ่ายก็หาว่าก็เองปาดฆ่าก่อน
ทีนี้พอลงมาตรงสะพานทางลงแล้วเนี่ยนะฝั่งรถบรรทุกเขาทนไม่ไหวไง
จอดแล้วจะเคลียร์แล้วคุมอารมณ์ไม่อยู่จริงก็เลยเอาเหล็กฟาดไปให้ค่ะ อืม
มันอารมณ์ชั่ววูบพี่ อ่าทำไมอะ มันชั่ววูบยังไงครับ ไม่เขามาปาดหน้าผมก่อน อ่า เขาปาดหน้ายังไง ต้องเล่าเหตุการณ์ตอนที่เรา
จอ จำไม่ได้แล้วพี่ อ้าว โมโหก็เลยลืมหมดอะ อ้าวจำไม่ได้ด้วยแต่รู้ว่าเขามาปาดหน้าผมก่อนนะพี่
แล้วผมโมโหก็เลยพลั้งมือทำร้ายไป
แต่ฝั่งผู้ก่อเหตุที่เอาเหล็กมาฟาดเขาก็คือฝั่งรถบรรทุกเนี่ยนะ
ส่วนเรื่องคดีทำร้ายร่างกายเนี่ยเดี๋ยวตำรวจทำประวัติ

ไปโรงพักดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะคะ
วูบเดียวนะเสียเวลาด้วยเสียตังค์ด้วยเสียประวัติด้วย
เสียทุกอย่างวูบเดียวเนี่ยเห็นไหม